เฮ้ยมันต้องกินทุกวันเนี่ยกะเพราไม่มีไข่ได้ยังไง

เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินในกระเป๋านะคะ
ไข่ไก่จะปรับราคาอีกรอบแล้วค่ะ

จำได้ไหมคะรอบแรกต้นเดือนมีนา
นี่ยังไม่สิ้นเดือนมีนาเลยค่ะจะปรับอีกรอบแล้วค่ะ

แผงละสามบาทหรือถ้าเกิดคิดเป็นต่อฟองเนี่ย

บางคนบอกโอ๊ยสิบสตางค์เองแต่นั่นก็คือเงินนะคะ

สิบสตังค์แต่ละครัวเรือนเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ

นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย
ผู้ค้าปลีกค้าส่งเขาว่ายังไงล่ะ
เพราะ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเตรียมที่จะมาแทรกแซงเรื่องของราคาไข่ไก่

ควรปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาด
ว่ายังไงล่ะเราไปสำรวจกันหน่อยนะคะ
คุณขจรเกียรติพดาศรีเป็นผู้ประกอบการค้าปลีกค้าส่งไข่ไก่รายใหญ่
อยู่ที่ราชบุรีนะคะบอกว่า ฟังช้าๆชัดๆนะคะชาวราชบุรี
วันนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคม จะมีการปรับราคาไข่ไก่อีกครั้ง
หลังจากที่ช่วงต้นเดือนมีนาปรับมาแล้วสองรอบ
วันนี้จะปรับขึ้นฟองละ สิบ สตางค์หรือขายปลีก ราคาขายปลีก สาม บาทต่อแผงค่ะ

นะคะทีนี้เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะสาเหตุอะไร
ทำไมต้องมีการปรับแล้วปรับอีกปรับขึ้นราคาไข่ไก่
มันพุ่งไม่หยุดเลยนะคะคุณขจรเกียรติบอกว่า
ราคาไข่ไก่ที่มันแพงเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง สงครามรัสเซียกับยูเครนไง
ไม่เกี่ยวอะไรอะ คุณผู้ชม เราเนี่ยนำเข้าอาหารสัตว์มาจากรัสเซียนะคะ

ต้นทุนมันก็แพง แล้วพอเป็นอาหารสัตว์อย่างเราเลี้ยงไก่อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์มันแพงขึ้น อาหารสัตว์ก็แพงขึ้น อืม
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองแม่ไก่ปลดระวังราคาขยับแพงขึ้น
คือสูงสุดในรอบสิบปีกิโลกรัมละห้าสิบสามบาท
เอาไก่ปลดระวังแพงเกี่ยวอะไรอะ
พอราคาแม่ไก่ปลดระวังแพงเกษตรกรก็เลยปลดระวังแม่ไก่เร็วกว่ากำหนดไง
พอแม่ไก่เนี่ยถูกปลดระวังเร็วขึ้นแม่ไก่ในระบบเนี่ยมันก็น้อยลงที่จะออกไข่
มันก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ทำให้ปริมาณไข่ไก่ในระบบลดน้อยลง
ไปตามกลไกตลาดเลยค่ะพอปริมาณราคาไข่ไก่น้อยลงราคาก็ ขึ้นถูกค่ะ ขึ้น
ประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนด้วยนะคะ
แต่หน้าร้อนหน้าร้อนทุก ปีแหละ เออ อืม ก็เลยทำให้ไก่เนี่ย ใช่ใช่ไก่ไข่น้อยลงนะคะอ่าทีนี้เอาเฉพาะที่ร้านของคุณขจรเกียรตินะคะไก่มันจะไข่น้อยลง
ว่าที่ร้านเนี่ยปกติเนี้ยมีไข่ไก่หมุนเวียนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ถึงห้า แสนฟองต่อวัน
ตอนนี้ลดลงเหลือประมาณ สามถึงสี่ แสนฟองต่อวัน
หรือปริมาณไข่ไก่มันหายไปจากระบบเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ

เพราะฉะนั้นแล้วคุณขจรเกียรติบอกว่าในฐานะพ่อค้าคนกลางนะคะ
ก็มองว่ากระทรวงพาณิชย์ไม่ควรเข้ามาแทรกแซงราคาไข่ไก่

แต่ควรจะปล่อยให้ระบบกลไกของตลาดทำงาน
พอราคาไข่ไก่สูงขึ้นคนก็บริโภคน้อยลง
หลังจากนั้นมันก็จะปรับตัวของมันไป
เกิดภาวะสมดุลนะคะราคาซื้อนะคะกับปริมาณไข่ไก่
ที่มันจะออกมาในตลาดนะคะ